เมื่อถึงเวลาที่เมล็ดข้าวออกน้ำนมข้าวซึ่งเรียกว่าข้าวตั้งท้องคนไทยในอดีตนั้นจะมีวิธีปฏิบัติต่อข้าวด้วยความเคารพอ่อนน้อมผ่านพิธีกรรมต่างๆเช่น ประเพณีสู่ขวัญข้าวเพื่อคุ้มครองแม่โพสพไม่ให้แมลงและหนูมาทำ
ร้าย โดยตั้งบายศรีและเครื่องเซ่นไหว้ไว้ตามคันนา ชาวนาจะทำพิธีรับขวัญ หาผลไม้เปรี้ยวไปให้ เอาหวี กระจก น้ำอบ ลูบไล้ใบข้าว และพูดจาไพเราะรับขวัญ ในหลายท้องถิ่น ประเพณีเช่นนี้ก็ยังมีอยู่ เพื่อบำรุงขวัญและแสดงความกตัญญูต่อแม่โพสพ
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน